สวัสดีครับข้าวใส่ไข่สดใหม่ให้เยอะ
เราสามสหายพร้อมประจำการ
พี่ครับพี่เป็นรุ่นพี่หนุ่มเยอะนะฮะเราไม่ใช่สหายนะครับพี่
หนุ่มยังไม่ได้รุ่นถึงรุ่นพี่สองคนนะ

คือพี่ก็ไม่ได้อยากจะนับน้องกับแกหรอกนะคือมันก็

นั่งอยู่โต๊ะเดียวกันแต่ใจจริงเนี่ยไม่นับเลย
แต่วันนี้ไม่ต้องถามมาว่ามดดำไปไหน
นางไม่มานางมันไปมูเตรูอยู่ที่พม่า

นี่เหมียวกลับมาแล้วจากถ่ายละคร

ถามตลอดบอกเหมียวไปไหน ไปไหน พี่เหมียวไปไหน ไม่ได้ถาม

พี่เหมียวไปเกาะนาคา พี่มองหน้าหนุ่มสี่กำลังคุยกับพี่
ไม่กำลังจะพูดบอกว่าเขาไปภูเก็ต
พี่เหมียวพาพี่ม้าไปเที่ยวใช่ไหม
พี่ม้าน้อยใครพาปลอกนางปีกกล้าขาแข็ง
นี่มาดูเรื่องพายุก่อนท่านผู้ชม
นี่น้ำท่วมขยายอีก
สกลนครในตัวเมืองเนี่ยนะฮะ

แต่ว่าไหลไปที่นครพนมแล้วก็ส่วนที่
แล้วก็มีอีกหลายส่วนที่เริ่มท่วมแล้วก็ท่วมหนักนะคะ
ที่กาลสินนะคะที่ท่วมไปเนี่ยตอนนี้ก็ยังท่วมอยู่
แล้วลำน้ำชีก็เพิ่มสูงขึ้นถึงจุดวิกฤตเลย
เจ้าหน้าที่ต้องปักทงแดงเตือนภัยแล้วก็สั่งทุกหมู่บ้านเนี่ย

ให้ยกของขึ้นที่สูงหลายที่มากนะคะคือ
จะมาไม่มาไม่รู้ล่ะเตือนเอาไว้ก่อนนะเอาไว้ก่อนนะ
เมื่อวานนี้นะคะคุณสุวิทย์คำดีผู้ว่าราชการจังหวัดกาลสินเนี่ย
ก็บอกว่าสถานการณ์ลำน้ำชีที่ศูนย์ปฏิบัติการส่วนหน้า
อบตลำชีนะคะก็บอกว่าจุดวิกฤตเนี่ยมาถึงแล้วคือ
ถึงจุดสูงสุดเลยของลำน้ำชีที่จะต้องเป็นจุดวิกฤตท่วมแน่นะฮะ
ต้องปักทงแดงเตือนภัยแล้วก็ให้ทุกหมู่บ้านเนี่ย
เวรยามเฝ้าระวังเพราะมันเป็นน้ำป่าด้วย
จุดเสี่ยงเนี่ยมันมันสามารถจะมาได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงถ้ามากลางคืนเนี่ย

ที่นครพนมนะคะลำน้ำสงครามแล้วก็ลำน้ำอูนเนี่ย
อยู่ในภาวะวิกฤตอยู่นะฮะคือระดับน้ำสูงถึง สิบสอง เมตร

แล้วก็กินเกินความจุของเขื่อนไปหนึ่งเมตรเลย
น้ำก็เอ่อท่วมขังไปทั่วพื้นที่ที่อำเภอศรีสงครามนะฮะ
อำเภอท่าอุเทนอำเภอนาว่าแล้วก็อำเภอโพนสวรรค์
ล่าสุดเนี่ยทรงตัวแล้ว ทรงตัวแล้วแต่ว่าต้องใช้เวลา ห้าถึงหก วัน
ถึงจะลดระดับลงได้อย่างลำน้ำก่ำเนี่ย
ที่เป็นลำน้ำที่ท่วมสูงมากเนี่ยนะฮะ
ก็กำลังจะเริ่มลดลงซึ่งก็หวังว่าคงจะไม่มีฝนนะ
ที่อุดรค่ะเกาะคำชโนธค่ะอันนี้นะคะก็คือฮากันมาก
เพราะว่าน้ำท่วมวังนาคินดินแดนพญานาคเนี่ยนะฮะ

บริเวณสารปู่เจ้าศรีสุโธแล้วก็แม่ย่าปฐุมมานะคะ
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ต้นมะเดือยักษ์อะไรทั้งหลายเนี่ย
ก็ยังถูกน้ำท่วมอยู่สูงประมาณห้าสิบหกเซน
สภาพทั่วไปของต้นชะโนธและต้นไม้เนี่ยปกติไม่มีทีท่าว่าจะตายนะครับท่านผู้ชม
แต่ที่ผิดปกติคือสะพานพญานาคทั้งสองตัว
พบว่าตัวสะพานพญานาคนั้นแตกจากกันบริเวณสะพาน
ตัวพญานาคนั้นแตกจากกันค่ะ
คุณสมหวังก็บอกว่าคุณสมหวังบอกว่า
ขณะนี้น้ำลดลงมากแล้วอีกภายในไม่เกินห้าวันเนี่ย
น้ำภายในเกาะก็จะลดลง ถึงศาลปู่คำชโนธอย่างแน่นอน อืม

หากฝนไม่ตกลงมาเพิ่มนักท่องเที่ยวก็สามารถเข้าไปกราบไหว้ปู่ศรีสุโธได้

เอามาดูที่โนรูโนรุนะคะที่ญี่ปุ่นเนี่ย
กวาดโนรุเข้าไปเนี่ยกวาดไปถึงโตเกียวเลย
เขาบอกว่าใหญ่ที่สุดในโลก
คือมี ห้า ลูกนี่คือหนึ่งใน ห้า ที่ที่ใหญ่ที่สุด
คุณรถเราขับ๑๕๐แล้วก็ใจสั่นแล้วใช่ไหม

แต่ตอนนี้นะคะลดความเร็วมาเป็นลดความรุนแรงมาเป็นพายุโซนร้อนแล้ว
ตอนที่ผ่านญี่ปุ่นแต่ว่าก็ยังแรงอยู่
เพราะว่าพายุโซนร้อนนี้ก็เร็วประมาณหนึ่งร้อยสิบแปดกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ
นี่ค่ะก็วันนี้นะรอยเตอร์บอกว่าพายุพายุไต้ฝุ่นอันตรายที่สุดเนี่ย
เคลื่อนตัวพัดเข้าตรงกลางญี่ปุ่นอุ้ยตายแล้วล่มนั่นล่ม
แต่แต่มันไม่ เออใช่ร้านร้อยเยนหกสิบบาท
ฝนตกหนักมากลมแรงจัดเนี่ยล่มกระจุยเลยนะฮะ
แล้วก็เขาก็เตือนภัยด้วยเพราะว่ามีน้ำหลากเหมือนบ้านเราเลยเป็นน้ำป่านะคะ
และที่เกาะชิโกกุต้องอบพยพหนีไต้ฝุ่นโนรุ
คือญี่ปุ่นเขาเตือนเนี่ยของจริงนะต้องอพยพเขาอพยพกันทั้งเมืองเลย
ด้านอุตุเขาบอกว่าเฮอลิเคนลดจากระดับ ห้า เป็นระดับ
นี่ขนาดระดับหนึ่งนะคะคุณถ้าห้านี่คงลาบตึกตึกคว่ำหมดนะฮะ
โอ้โหน่ากลัวมาก ตอนนี้นะคะ
พรุ่งนี้เนี่ยจะจะเข้าถึงอีกเมืองหนึ่งคือจังหวัดคากาวะ
ให้ฟังการเตือนของทางการญี่ปุ่นให้ดีแล้วก็ให้เชื่อฟังด้วย
เพราะว่าฝนตกหนักจะเกิดหน้าดินถล่มได้
น้ำท่วมขึ้นสูงบริเวณชายฝั่งอะไรพวกนี้

นะก็สำหรับใครที่ นี่คือเรียกตาพายุใช่ไหม
ใช่ฮะสำหรับใครที่ไปญี่ปุ่นตอนนี้ก็ต้องดูแลตัวเองดีสักนิดนึง

แต่หนุ่มได้ยินมาเขาบอกว่าเป็นพายุที่ใหญ่ที่สุดในโลก

ใช่ที่หนูได้ยินมาว่า ใหญ่ที่สุดในโลกนะที่เท่า
เท่าที่เคยมีมานะเขาว่างั้น
ครั้งนี้โนรุเนี่ยนะ

คือไม่เคยมามันน่าจะหมดไปแล้วใช่ไหม

เมื่อกี้เห็นก็ส่งเข้ามาบอกว่าคุณมีชายหนุ่มพาไปเที่ยวอะไรอย่างนี้

เห็นเขาส่งมาไหม พี่
มันเอาให้ได้พี่ตอบไปเลยพี่ม้า มันไม่หยุดหรอก เออ ไป เออเอาเบอร์ของของหนุ่มก็หน้าหนึ่ง เขียนมาอย่างนี้ เออ มีอะไรไหม สบายใจ เท่านั้นแหละ เดี๋ยวเป็นเรื่องต่อไปนะฮะเรื่องนี้เรื่องนี้น่าสงสาร
เอ่อต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ

ได้มีการชวนเพื่อนกลุ่มใหญ่นะครับไปเดินป่า
ที่มีความสูงร่วมแปดสิบเมตรนะครับ
ขณะไต่เลาะขอบเหวนะเกิดพลาดท่าคุณผู้ชมครับ
แล้วก็ลื่นผานะฮะ
ตกลงไปกระแทกก้อนหินแล้วก็บาดเจ็บสาหัส
หลังจากนั้นก็เสียชีวิตนะครับคุณผู้ชมครับ
นักท่องเที่ยวลื่นตกหน้าผาน้ำตกดังนะฮะเมืองเลยนะครับ
เรียกว่าตกไปต่อหน้ากลุ่มเพื่อนเลยนะครับ
เปิดเผยเมื่อประมาณสัก สิบเจ็ดนาฬิกาวันที่ ห้า สิงหาคมนะครับ
นายภูริวัฒน์นะครับท่านเป็นในอำเภอภูหลวงจังหวัดเลยนะครับ
รับแจ้งเหตุนะฮะมีนักท่องเที่ยวกว่า สามสิบ คนนะครับ
เดินเท้าไปชมน้ำตกเลยหง่า
ขออภัยนะฮะถ้าเกิดว่าผมอ่านชื่อผิดนะฮะ ใช่ฮะ ใช่ไหมเออต้องตามเชาเลย
ภายในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าภูหลวงนะครับ
บ้านห้วยท่านะฮะอยู่ที่ภูหลวงนี่แหละฮะ
แล้วก็พลัดตกหน้าผาบริเวณน้ำตกเลยหงาเนี่ยนะเสียชีวิตหนึ่งรายนะฮะ
รีบประสานไปยังนายสุรพลนะครับซึ่งเป็นหัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าภูหลวง
ได้มีการนำกำลังเจ้าหน้าที่นะฮะกว่า ห้าสิบ นาย
เดินทางเข้าไปตรวจสอบและช่วยเหลือนะครับ
ทราบชื่อผู้เสียชีวิตคือนายปวริสชัยโฉมนะฮะ
อายุ สามสิบสาม ปีมีอาชีพเป็นวิศวกร

เส้นทางเนี่ยถือว่ายากลำบากมากนะฮะต้องใช้รถไถของชาวบ้าน
รวมถึงเดินเท้านะฮะเป็นระยะทางไกลนะครับ
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่เองใช้เวลากว่า สี่ ชั่วโมงนะครับ
ถึงได้มีการไปถึงจุดเกิดเหตุ
แต่ยังนำร่างผู้เสียชีวิตออกมาไม่ได้นะครับ

ทางเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการนำนักท่องเที่ยวบางส่วนออกมาก่อน

ส่วนร่างของผู้เสียชีวิตที่มีรูปร่างใหญ่
น้ำหนักกว่าเก้าสิบกิโลเนี่ยนะฮะ
ต้องตัดไม้ไผ่นะฮะทำคานหาม
แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ที่แข็งแรงเนี่ยผลัดกันหามออกมานะครับ
ข้างกลางพื้นดินที่เปียกลื่นเป็นโครนนะฮะ
ทำให้การเดินเท้าเนี่ยเป็นไปอย่างล่าช้านะครับ

ต่อมาเมื่อประมาณสักแปดโมงของวันที่หกคุณผู้ชมครับ
เจ้าหน้าที่ก็ได้มีการนำศพของผู้เสียชีวิตเนี่ย
ในสภาพศีรษะแตกมีบาดแผลชะกันนะครับ

ส่งโรงพยาบาลภูหลวงให้แพทย์ชนะสูตรพลิกศพตามขั้นตอนนะครับ
ซึ่งทางบีดาของผู้เสียชีวิตก็ได้มีการเปิดเผยนะครับว่า
นายปวริสเป็นบุตรชายเพียงคนเดียว
ทำงานเป็นวิศวกรอยู่บริษัทเอกชนแห่งหนึ่งนะฮะ
ชอบการเดินป่าเป็นชีวิตจิตใจนะฮะ
เดินทางจากสมุทรปลาการนะครับพร้อมกับเพื่อนอีกยี่สิบคน
มาเที่ยวชมน้ำตกเลยหงาภูหลวงเนี่ยนะครับ
กระทั่งได้รับโทรศัพท์จากเพื่อนของลูกว่า
ลูกชายเนี่ยประสบอุบัติเหตุนะครับแล้วก็บาดเจ็บสาหัส

จึงได้เดินทางไปที่หล่มศักดิ์นะครับเพื่อที่จะไป รอรับศพนะครับ
ส่วนทางด้านนายสุรพลประสมทรัพย์นะฮะ

มีการเปิดเผยคุณผู้ชมครับบอกว่าในช่วงหน้าฝนเนี่ยนะฮะ
เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าภูหลวงเนี่ยจะไม่อนุญาตนะฮะ

ให้ใครก็ตามแต่เข้าไปเที่ยวนะฮะ

ด้วยในวันหยุดเสาร์อาทิตย์กลับมีนักท่องเที่ยวในพื้นที่และต่างจังหวัด
มาเที่ยวชมน้ำตกเนี่ยเป็นจำนวนมากไม่สามารถที่จะห้ามได้

เลยมีการส่งเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าภูหลวง
เข้าไปดูแลความปลอดภัยแบบเช้าไปเย็นกลับไม่อนุญาตให้ค้างคืน
เพราะเส้นทางเต็มไปด้วยอันตรายจากช้างป่า
แล้วก็น้ำตกมีความเรียกว่าสูงชันมากนะครับ
จากนั้นนะฮะก็ได้มีการเร่งประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาหารือ

คือตรงนี้มันเข้าง่ายไงไม่เหมือนภูกระดึง

คือถ้าจะพูดไปแล้วเมื่อกี้เราเห็นสภาพของน้ำตกเห็นไหมครับที่

ถ้าพูดเรื่องนี้ก็ผ่านไปถึงนิด
คิดถึงเรื่องของนักศึกษาสองคนที่ไป

เพราะว่าตอนนี้ต้องรอให้ฝนหยุดก่อน
หรือน้ำต้องเริ่มลดระดับนู่นนี่นั่น

แต่เขาบอกว่าอาจจะเป็นเดือนนะ

แบบเขาไม่มีอุปกรณ์ใดที่จะลงไปลึกขนาดนั้น

เท่าที่ติดตามข่าวเห็นว่าทางกงศูนย์ไทยที่

รู้สึกไม่พอใจว่าทำไมการช่วยเหลือ

ท่านบอกเลยว่าถ้าอยู่ในเมืองไทยเนี่ย

แต่อันนี้ที่บอกว่าเข้าไปในน้ำตกไม่ได้

อันนี้ทำไมถึงห้ามไม่ได้

ทางเข้ามันต้องเยอะ ก็เหมือนตอนน้ำท่วมที่เนี่ยฮะปกพ่อปู่ศรี
โทนะที่อะไรนะคำชโนธเนี่ยน้ำท่วมเขาติดป้ายประกาศห้ามเข้าคนไปยืนชี้ด่าเลยก็ฉันจะเข้ามึงจะมาปิดทำไม

ล่ะเวลาใครเขาห้ามอะไรเนี่ยเหมือนอย่างเวลาไป
เที่ยวทะเลเหมือนกันหาดบางหาดที่ก็ปักป้ายไว้
ที่ภูเก็ตหรือที่ตะบีหรืออะไร
บอกว่าห้ามลงไปเล่นน้ำตอนนี้นะ
เขาก็ต้องไปไหว้ไปช่วยทั้งฝรั่งทั้งคนไทย

ก็นั่นไงคือเขาห้ามแล้ว
ห้ามแล้วแล้วสุดท้ายเขาก็ต้องไปช่วย
แล้วเวลามันคลื่นมันมาอย่างนี้ทรายมันก็จะดูดเธอนึกออกมา

พี่เหมียวไม่เปิดตัวแบบคุณแม่มา
ไม่เหมือนพี่มาร์คอะเขาสูบเขาสูบฉีด
คุณต้องถามว่าเมียวไหนคุณต้องถามด้วย

เรื่องเกี่ยวกับคนที่ชอบไปเกาหลีใต้
ที่ว่าโดนส่งกลับอะเนาะ
ก็มีการถกเถียงกันนะเรื่องเกี่ยวกับแบบว่า
มีความรู้สึกว่ามี ข้อสงสัยมี มีมีมีความน่าสงสัย ว่า จะ ไป จะอ่า เข้า ถูกต้อง ด้วยนะ
เข้าถูกต้องมีความน่าสงสัยว่าจะไม่กลับเหมือนกับจะไปทำงานอยู่ที่นั่นเนี่ย
เขาก็จะเก็บตัวเอาไว้เลยแล้ววิธีการเก็บตัวของเขาเนี่ยเขาไม่เหลียวแลเลยนะ
ก็เลยมีข้อถกเถียงเกี่ยวกับการปัญหาที่มันเกิดขึ้น
คนอยู่นานเพราะหาไฟล์กลับไม่ได้ก็เลยกลายเป็นอดหยา
ก็อดหยากกันอยู่ที่นั่นเลยเนี่ยปัญหาต่างที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับคนไทยที่ถูกตมโสมตรวจเข้มนะกักตัวนะคาด่านถูกลวนลาม
ล่อลวงไปขายบริการทางเพศ
ไทยและเกาหลีก็เลยจับมือกันร่วมกันนะฮะแก้ปัญหานะคนไทยที่ถูกปฏิเสธเข้าเมือง
แล้วก็ลักลอบไปทำงานแบบผิดกฎหมายที่ประเทศเกาหลีใต้
โดยวันที่ หก สิงหาคมเนี่ยนะฮะนายชาตรีอัจจนานันท์เนี่ยอธิบดีกรมการกรมการกงสุล
เปิดเผยว่าเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาได้มีการประชุมหารือทางด้านกงศูนย์ไทย
กับสาธารณรัฐเกาหลีเกาหลีใต้นะคะครั้งที่สาม
โดยที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพจัดขึ้นที่สโมสรราชพฤกษ์กรุงเทพเหล่านี้เองล่ะค่ะ
ซึ่งในการประชุมทางเกาหลีใต้ก็ได้แจ้งถึงกรณี
การปฏิเสธการตรวจลงตราคนเข้าเมือง
ซึ่งคนไทยเคยร้องเรียนว่าได้รับการปฏิบัติที่ไม่ดีไม่เหมาะสม
โดยทางไทยเสนอว่าสำหรับแรงงานต่างด้าวที่ด่านตรวจคนเข้าเมือง

ก็จะมีน้ำมีอาหารให้ทั้งหมดสามมื้อกันเลยทีเดียว
แล้วก็อำนวยความสะดวกต่างตามสมควร

ใช่แน่นอนแน่นอนแน่นอน
ทางเกาหลีใต้ก็พร้อมปรับปรุงนะฮะ
แล้วก็จะเร่งดำเนินการทั้งด้านสถานที่แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกให้
ส่วนกรณีคนไทยร้องเรียนปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสาร
นายชาตรีก็กล่าวอย่างนี้ว่าทางเกาหลีใต้แจ้งมา
พร้อมเพิ่มเจ้าหน้าที่หรือว่าล่ามที่จะเข้าใจภาษาไทยเนี่ย
มาให้สัมภาษณ์เพิ่มขึ้นในด่าน
ส่วนงานตรวจลงตราของด่านตรวจคนเข้าเมืองเนี่ย
เกาหลีใต้ก็เสนอว่าหากมีปัญหาในทางปฏิบัติ
ก็จะขอตั้งคณะทำงานผู้ปฏิบัติงานให้ตมไทยนะฮะ
ได้คุยโดยตรงกับหน่วยงานที่สังกัดกระทรวงยุติธรรมของเกาหลีใต้
เพื่อคุ้มครองนักท่องเที่ยวที่มีเจตนาสุจริต

เพราะว่าไม่ต้องการให้ภาพลักษณ์ประเทศนี้เสื่อมเสีย
นั้นคนที่สุจริตก็ไม่น่าจะมีปัญหา

ลดจำนวนคนไทยที่ทำงานผิดกฎหมาย
โดยทางไทยมีการดำเนินการเกี่ยวกับแรงงานต่างด้าว
ที่รัฐเรียกให้มาลงทะเบียนเป็นแรงงานถูกกฎหมายไทย นะฮะ
อย่างจริงจังแล้วก็มีกฎหมายที่เข้มงวด
หากไม่นำเข้าระบบให้ถูกต้องหน่วยงานของเกาหลี
ใต้ก็ควรบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดในไทย
โดยที่โทษมีการปรับถึงสี่แสนบาทเลย

ต่ำสุดนี่แปดแสนด้วยนะครับ
แน่นอนก็ต้องปรับปรุงกันจากที่นี่ไป
เดี๋ยวช่วงหน้านะฮะช่วงหน้าแพทย์นภาโล่งบอกว่ารอดแล้ว
รวมถึงนะฮะสิบห้าศิลปินดังจ่อคิวรับข้อหาโพสต์น้ำเมา

กายรัชานนท์โดนย้อนห้าปีก่อน

กายรัชานนท์ห้าปีก่อนลงไปห้าปีก่อน

ตะไคร่อยู่เห็นป่ะ อืมน่ากลัวนะ

วันที่เจ็ดสิงหาคมนะครับสักแปดโมงครึ่ง
เนี่ยนะฮะแพทย์นภพานะครับ ดาราแสดงชื่อดังเนี่ยได้มีการเดินทางนะฮะมารายงานตัวต่อศาลตามกำหนดนัดนะฮะ
คดีร่วมกันฟอกเงินและสมคบกันฟอกเงิน
แม้พนักงานอายการจะมีคำสั่งไม่ฟ้อง
เนื่องจากพยานหลักฐานไม่เชื่อมโยง
โดยเมื่อถึงเวลานะฮะนางสาวนวภาเนี่ยเดินทางมาโดยรถยนต์ส่วนตัว
ด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มนะฮะก่อนขึ้นไปรายงานตัวต่อศาล

มีการระบุนะครับว่าวันนี้เดินทางมารายงานตัวครั้งสุดท้าย

และยื่นคำร้องขอหลักทรัพย์ประกันตัวคืนจำนวน
นบาท และขอบคุณศาลพนักงานอัยการที่ให้ความเมตตา

หลังมีความกังวลมาตลอดสักระยะหนึ่ง
และหลังจากนี้จะไม่มีความกังวลใจในการทำงาน
และจะดูแลลูกอย่างเต็มที่นะครับ
และที่ผ่านมานะครับได้มีการพิสูจน์ตัวเองอย่างเต็มที่เรียบร้อยแล้ว
เมื่อถามว่าแพทย์บอกข่าวดีที่อายการสั่งไม่ฟ้องกับเบ้นหรือยัง
คุณแพทย์ก็บอกว่าคงจะได้บอกในเร็ววันนี้
เพราะตอนรู้ข่าวก็ใกล้ช่วงเย็นแล้วก็เลยไม่ได้ไปเยี่ยม
ขณะเดียวกันนะฮะหากหลังจากที่หลังจากนี้นะฮะ
ผู้ประชาการตำรวจแห่งชาติมีความเห็นแย้งสั่งไม่ฟ้อง

นายอาคมคงสวัสดิ์ทนายความก็บอกนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เจ้าพนักงานเนี่ยนะฮะ
จะไปโต้แย้งกันในพยานหลักฐานกันต่อไป
ก็หลุดหมดแล้วหมายถึงว่าไม่ สั่งฟ้องเพราะว่าไม่มีหลักฐานอืม
ไปถึงใช่ไหมคือไม่ได้ฟอกเงินไม่ได้ค้ายาเสพติด

ไม่มีก็ รอดไป นะ
ตอนนี้ข่าวที่กำลังฮือฮาแล้วก็คนที่ ดูในอินเทอร์เน็ต
ต้องเห็นนะฮะที่ครูคนนึงแม่พิมพ์ของชาติเนี่ย
ลงโทษเด็กด้วยการเอารองเท้าตีหัวเด็ก
แล้วก็ให้กราบแล้วให้คาบรองเท้าแล้วก็ให้คลาน
พฤติกรรมครูสาวที่รู้แก่อำนาจลงโทษเด็กด้วยวิธีพิษดาร
เปิดเผยเมื่อเพจชื่อดังเพจหนึ่งได้โพสต์วิดีโอคลิปเด็กนักเรียน
โดนใส่ในหัวให้วางไว้บนหัวแบบนี้นะฮะ
แล้วก็รองเท้าเนี่ยก็ตกลงไปพอตกลงไปครูก็
ให้คาบใช่ให้คาบให้คาบแล้วก็คลาน
เผยแพร่ไปในโลกโซเชียลเวลาไม่ถึง สิบสอง ชั่วโมงนั้น

ยังไม่ถึง สิบสอง ชั่วโมงนะมีผู้มีผู้เข้าชมกว่า สามจุดสาม แสนครั้ง

ฉันเนี่ยไม่ได้ดูอะไรมากยังแชร์เนี่ยต้องกราบกราบรองเท้าแบบนี้
กระแสดราม่าขยายวงกว้างออกไป

เป็นนักเรียนที่โรงเรียนมหนึ่งอยู่จังหวัดอุบลราชธานี
ไม่ต้องบอกชื่อไม่ต้องบอกโรงเรียนแล้วกันนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเวลา สิบเอ็ด นาฬิกา

ตัวเองทำผิดระเบียบโดยใส่รองเท้านักเรียน
ขึ้นมาบนอาคารซึ่งเขาไม่ให้ใส่
จังหวะนั้นได้มีครูอายุห้าสิบห้าปี
ครูชำนาญการพิเศษหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้
เดินผ่านมาพบพอดีสั่งลงถ้วยจนกราบรองเท้าสิบครั้ง

จากนั้นให้คลานสี่ขาเข้าห้องเรียนต่อหน้าเพื่อน
ห้องข้างเคียงกว่า ห้าสิบ คน
ระหว่างนั้นตนไม่ทราบว่าใครเป็นคนถ่ายคลิปเอาไปเผยแพร่
ส่วนตัวแล้วตนบอกว่าเขาบอกเขาไม่ได้อายอะไร
แต่รู้สึกว่าการทำโทษนั้นก็เกินกว่าเหตุไปสักหน่อย
น่าจะวิธีการตีเขาไปเลยดีกว่าน่าจะเหมาะสมกว่า
ทางด้านตำรวจแล้วก็นายอดุลนะฮะ
ตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่ท่านบอกว่า

แต่เด็กใส่มาครูจึงบอกว่าทำผิดกติกาของโรงเรียน

แต่เด็กไม่ทำครูจึงเอารองเท้าวางบนหัวเด็ก
หลังจากนั้นรองเท้าหล่นบนพื้นจึงให้เด็กคาบ

พร้อมกับคลานเข้าห้องเพื่อให้เป็นเยี่ยงอย่างในการทำผิด
นายดุลกล่าวว่ากรรมการคณะกรรมการก็สืบหาข้อเท็จจริงแล้วล่ะ

แต่เป็นวิธีการที่ไม่เหมาะสมที่จะเป็นการฝึก
เพราะการคาบรองเท้าไม่ใช่การฝึกวินัย

เลยมองว่าเป็นการทำเกินกว่าเหตุนะฮะ

ประมาณสักสองสัปดาห์เพื่อให้ผู้ปกครองนักเรียนไม่ต้องกังวลใจ
เพราะผู้ปกครองไปแจ้งความ

แล้วค่อยพิจารณา ดำเนินการ
กว่าข้อมูลว่ามีการกล่าวหาเนี่ยเขาทำเกินกว่าเหตุอะไรยังไงหรือเปล่านะฮะ
เขาก็ยังเรียกว่าสอบกันอยู่ในฐานะในวินัยในเรื่องการวินัย
ครับผมคุณแองจี้คิดยังไงเรื่องนี้
เคยโดนไหม เคยก็ตอนเด็กๆ เคยโดนเหรอ
ก็โดนหนักกว่านี้ ก็เยอะ รองเท้าตีปากเนี่ย ครูต่างจังหวัดชอบทำ เช่น เธอโดนอะไรเช่น

มันซักไม่ออก โคลนมันซักไม่ เละหมดอะดิ

ก็แบบแกล้งครูอะไรอย่างนี้ อืม อ๋อสมควร

อ๋อพี่ก็โดนตีโรงเรียนดี โดนตีขาตีอะไรแล้วเจ็บจำ โดนโดนหมด

ถ้าไม่รับให้รับผิดชอบร่วมกัน
แต่ถ้าเกิดให้คาบรองเท้าก็คงไม่ใช่นะ

รองเท้ามันก็คืออยู่ในร่างกายของเรานี่แหละ

เออใช่ไอ้ความซ่าเนี่ยมันทำให้แบบว่าขอซะหน่อย

เขาไม่ให้กินอาหารขนมในห้อง

แต่พอกินขนมมายักษ์บังคับให้กินจนจุกตายนะ

จากแม่ค้าข้างล่างไม่ให้แต่ถ้าเกิดครูขายเองต้องซื้อ
ซื้อได้แต่เขาไม่ได้ให้กินในห้อง
บอกว่าไปบอกนะซื้อจากครูนะ

หนุ่มกับป๋องกระพลอายุเท่ากันเหรอถามจริงอะไรอย่างนี้

ผมก็เลยไม่รู้จะเรียกเขาว่าพี่ทำไม
เมื่อกี้ที่ท่านผู้ชมบอกว่าคุณหน้าเหมือนสนยุคอะคะปฏิเสธ

ยุคนั้นยุคไดโนเสาร์ ยุคไดโนเสาร์

รับข้อหาโพสต์น้ำเมา

คดีเหล่าศิลปินดาราเซเรปเนี่ย
ที่ชอบโพสต์รูปเครื่องดื่ม

ต้องแฝงโฆษณาถึงโดนใช่ไหมถ้าเราไปติดอยู่ในรูป

คือเขาก็จะบอกว่าอยู่ที่เจตนา
แต่เอาอะไรมาตัดสินว่าอันนี้คือเจตนาหรือไม่เจตนา

แต่เจตนาอ๋อเราไม่ได้เจตนา
มันเห็นเองเขาก็ไม่เชื่อ เอาอะไรมา ตัดสินคำว่า อ๋อ แต่เขา
แต่ถ้าเป็นพี่เนี่ยเขาต้องเชื่อว่าพี่ไม่ได้เจตนา

ทุกอย่าง ถามมาค่ะว่าถ้าเกิดผมไปเมืองนอก
อ๋อดูเมืองนอกบินเครื่องลงปุ๊บโดนเลย
นี่ขอถามคำหนึ่งได้ไหมมึงจะทำกันไปทำไมมึงจะแบบว่า
จะแบบว่าสู้กับเขาไปทำไมก็ในเมื่อมันไม่ได้ก็ไม่ต้อง ก็ไม่ต้อง ก็ไม่ต้องลง
ไปลงมันก็ไปลงอย่างอื่นได้ตั้งเยอะแยะ

นี่นางนี่ ต้องบอกอย่างนี้เลยนะคะ

ใช่ คือเขามีการคณะกรรมการเนี่ยควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ติดตามความคืบหน้าคดีที่กลุ่มคนดังโพสต์ภาพแอลกอฮอล์
แอบแฝงลักษณะโฆษณาลงในอินสตาแกรมแล้วก็สื่อโซเชียล
แล้วก็ร่วมกันโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอลหรือว่าแสดงชื่อหรือว่าเครื่องหมาย
ของเครื่องดื่มแอลกอฮอลอันเป็นการอวดอ้างสรรพคุณ
หรือชักจูงให้ผู้อื่นเนี่ยดื่มโดยทางตรงหรือทางอ้อม ถูกดำเนิน
คดีไปแล้วเก้าคนอีกสิบห้ายังอยู่ระหว่างการติดต่อเข้ามอบตัว สำหรับเก้าคนที่เข้าพบเนี่ยก็มีคริสหอวัง ออฟปองศักดิ์ดีเจเดย์ดีเจเพชรจ้านิวเคลียร์หันษาเบเบ้ทันชนก
แล้วก็มีความผิดอัตรานี้จำคุกไม่เกินหนึ่งปีปรับ ห้าแสน บาท
ใครอะใคร จริง เหรอ โอ้โ ห ทุก คน เออ พวกนี้นะที่เอ่ยชื่อไปเมื่อกี้นี่ฟังก่อนอย่าเพิ่งอย่า เพิ่งตกใจ
หรือทั้งจำทั้งปรับด้วยอ้าวทุกรายที่เข้าพบเนี่ยได้รับการสารภาพ
พนักงานสอบสวนก็นำตัวไปเปรียบเทียบปรับคนละ ห้าหมื่น บาท

สำนักงานคณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์กระทรวงสาธารณสุขกล่าวไว้ว่าเช่นนี้
ดังนั้นเนี่ยส่วนที่เหลืออีกสิบห้าคนได้ออกหมายเรียกไปแล้วนะคะ
แล้วก็ได้แจ้งว่าจะเข้าพบพนักงานสอบสวน
วีเจจ๋านะฮะวุ้นเส้น โดมปกรณ์ลำแล้วก็ป้องนวัดสามี
แล้วก็ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาใช่ ก็นี่ไง เอาไปทำไม
ส่วนทนายส่วนตัวของโดมปกรณ์ลำแล้วก็แท็กพระรันยูเนี่ยมีการติดต่อเข้ามาขอเลื่อนเข้าไปนะฮะ
รับทราบข้อกล่าวหาขอเลื่อนไปก่อนทั้งนี้ประชาชนที่สงสัยฟังให้ดีนะคะ
ลักษณะแบบไหนเป็นการโฆษณาหรือมีความผิดทางกฎหมายฟังให้ดีนะ
สามารถตรวจสอบได้ตามเว็บไซต์พรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
เพื่อจะปฏิบัติตัวให้ถูกต้องต่อไปไปอ่านไปชมกัน
เขาไม่ได้มั่วถูกต้องดังนั้นเนี่ยจะมาบอกว่าเห็นแวบอยู่ข้างหลังไหม
หรือว่าเมียถือไว้ข้างหลังนั่งข้างหน้าหรือจะไปเมืองนอกไปถือเบียมอะไรนะ
พุธนี้บวงสวงนาคีสองณเดชน์ยายาแต้วเคนภูมิ
นิวเคลียร์แถลงข่าวด้วยด้วยนิวเคลียร์ตัวเด็กโอ้ยรังเกียจ
ใช่นิวเคลียร์ตัวเจ็บเลยตัวแบบตัวเด่นเลยนางลำเจียกเนี่ย
นี่ไม่ใช่นิวเคลียร์อุ้มลักษณา ผมก็งงว่านิวเคลียร์เล่นอะไร อุ้มเหรอ

เราก็ไม่กล้าที่จะพูด โอเค ขอโทษค่ะ
เดี๋ยวสักครู่ค่ะให้แกพักสมองหน่อย
โอเคนะฮะล็อกโกเลสล็อกโกเลสเออเอาพี่มา
นี่มานี่เลย ณเดชน์ยาย่าหน่อย ฮือฮามากเลย ณเดชน์ยาย่าหน่อยครับ ฮือฮามาก
ภาพยนตร์ นะคือคืออย่างนี้ เวอร์วัง
ลุ้นกันอยู่พักหนึ่งแล้วสำหรับละคร หนังหนัง

ฟังฟังฟังฟัง พอไม่ฟังก็เปิดไอจีดูผู้หญิงโป๊นี่เป็นบ้า แล้วก็มาพูดมีอารมณ์อยู่ ทำไมไม่
พักมากเลย สำหรับ ละครดังช่องสามอย่างนาคี

ซึ่งแฟนก็ลุ้นว่าภาพยนตร์นาคีสอง
พระนางคนไหนที่อยู่ในวงการนี้

หรือจะเป็นแต้วนัทพรไหม

แต่งานนี้ผิดคาดค่ะต้องบอกอย่างนี้ค่ะ

นี่รูปนี้รูปนี้เลยคู่จิ้นณเดชน์ยายา

นาคีสองเท่ากับณเดชน์ยายาเด้อจ้า

เอ่อ เอ็น วาย นะก็คือ

กรี๊ดกันลั่นเลยนะกลับมาเจอกันแน่ใน ภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะ อีสิ
ส่วนแต้วแล้วก็เคนภูมิเนี่ย
ก็ยังคงได้ร่วมเล่นด้วยในภาพยนตร์ภาคนี้

แฟนนาคีเนี่ยอดใจไว้นิดนึงนะคะ
เดี๋ยวพี่อ๊อฟ พรุ่งนี้แถลงข่าวอย่างนี้
ถูก วันพุธอ๋อพรุ่งนี้
แต่นิวเคลียร์ไม่ได้เล่นใช่ไหม พี่เขาเล่นไง
ไม่รู้เหรอ ของแก บ้า

อุ้มลักษณะเล่นเป็นลำเจียก

เพราะว่าทำงานทั้งวันเลยอะ นี่นี่
เราก็ทราบดีกันแล้วนะคะว่าเบลล่า

พระเอกอันดับหนึ่งช่องเจ็ดเนี่ย ยังไง ทำไม
คือเขาก็ไม่ได้เปิดแต่ก็ไม่ได้ปิด
ทีนี้เบลล่าเนี่ยก็ไปเข้าโรงพยาบาล
ไม่ได้เปิดไม่ได้ปิดแต่ก็ดูดิฉันก็ว่าโอเคนะ

พี่ม้าไม่ใช่ไม่เกี่ยว เออ

อาหารเป็นพิษใช่ไหมก็เอ๊ะคุณเวียหายไปไหนปรากฏว่าเขาก็แอบไปเยี่ยมกัน ไปเยี่ยมกัน
มรสุมแฟนคลับไม่ปลื้ม
นี่ข่าวมาบอกว่าอย่างนี้จริงเขาก็ปลื้มอยู่นะ

สนิทสนมมานานกว่า ห้า ปี ล่าสุดเจอเบลล่าก็เลยถามเอ๊ะมันดูมันอึมครึมนะฮะ
เรื่องอาการป่วยเป็นไงก็เป็นครั้งแรกค่ะ
เราน่าจะรับเชื้อทางอาหารอะไรก็ว่าไปแล้วก็
บอกว่าเขาไม่ได้แท็กหนูโดยตรงแล้วไม่รู้เขาหมายถึงเราหรือเปล่า
ไปถามพี่เขาดีกว่าหนูไม่ได้ถามค่ะ
มีลงหน้าลงรูปคู่กับเวียมีไหมมีไหม

เบลล่าดูเบลดูที่ตัวเบลดีกว่า
ถ้าตัวเองทำถูกต้องตามกรอบตามการละเทศะเนี่ย
รูปนี้เขาหาว่าเบลล่าถูกบังคับให้ยิ้ม

นี่คุณว่านางออกตัวได้งามมากเนอะ

เอี๊ยดเอี๊ยดนะฮะแม่ช่อมาไฟนะครับ
ก่อนหน้าเคยขัดใจแต่เคลียร์กันไปรอบหนึ่ง
ล่าสุดพระเอกหนุ่มช่องมากสีนะฮะ
ก่อคดีแผลงฤทธิ์ใส่ดีไซเนอร์รุ่นพี่
ถึงขั้นประกาศไม่กราบวงเล็บเล็บตีน

เป็นเหตุที่คู่กรณีจำใจทำเพื่อให้งานผ่านรู้ร่วงไปด้วยดี

หมายหัวงานหน้าไม่มีแน่นอน
พฤติกรรมไม่น่าเลิฟแบบนี้ใครก็ขยะ

ผมจำได้ผมจำได้ว่าเขาเคยมีเรื่องมีเรื่อง
นึงแล้วอันนี้ที่ว่าไปที่ต่างไปเดินแบบกันที่อะไรนะ

นี่คือประกาศให้กราบตีนอีกแล้วเหรอ
ตอนนี้ช่องมากสีตรงนี้เรามีถึงเจ็ดร้อยกว่าช่องนะช่องที่ร้อยเจ็ดร้อย เจ็ดสิบเจ็ดหรือเปล่า ตอนนี้ดิจิตอล เรามีเจ็ดร้อยกว่าช่อง ก็นั่น ไงก็ไม่รู้เหมือนกัน เออ
จะบอกช่องมากสีไม่ได้ไม่แต่จะบอกว่ามันก็ไม่ได้มีพระเอกเกือบทุกช่องนะ
กโด่งดังอะไรมากมายหรอก อ๋อเหรอโอ้ยคุณหนุ่มรู้ทุกเรื่องไหน

โอเคครับผมวันนี้ลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ ชอบการห้ามมันสวัสดีค่ะ